ที่จะพาไปดูต่อไปนี้ก็ความตกใจเหมือนกันที่ทำได้ทุกอย่างจริง ใช่
คือคุณตาเนี่ยอายุแปดสิบแปดปี
เห็นงูจงอางกำลังจะเลื้อยมาฉกขาคุณยายที่นั่งห้อยขาอยู่บนแคล่

เห็นจังหวะนั้นพอดีพอดีเลยรีบไปอุ้มคุณยายอะค่ะ

ลืมอายุอุ้มออกไปนะคุณยายปลอดภัย
แล้วก็ตามเจ้าหน้าที่กู้ภัยมาช่วยจับงู

แต่เป็นคลิปเจ้าหน้าที่กู้ภัยมาถึงแล้วไปจับงู

งูจงอางเพศเมียยาวสามเมตร
ชาวบ้านเห็นก็แตกตื่นตกใจยี่สิบกว่าคนมามุงดูเจ้าหน้าที่เขาจับงูกัน
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านเลขที่ สองห้าสาม หมู่เก้า ตำบลบ้านนา อำเภอศรีนครินทร์
เป็นบ้านของตาเวียงจงเกตอายุแปดสิบแปดปี
ซึ่งก็อาศัยอยู่กับยายเลี้ยงจงเกต
อายุ แปดสิบแปด ปีเท่ากันเป็นสามีภรรยากัน
คุณตาเวียงเห็นงูจงอางเลื้อยออกมาจากตู้กับข้าว

แล้วก็ไปขดตัวอยู่ใต้ตู้เสื้อผ้าเมื่อสักครู่ที่จับนี่แหละ
แล้วก็กำลังจะไปที่แคร่ที่คุณยายเนี่ยนั่งห้อยขาอยู่ในห้องโถง เนี่ย ๆ ค่ะ
แล้วกำลังจะไปฉกขาคุณยาย อ่า
ก็เลยรีบอุ้มออกไปจากจุดเกิดเหตุได้สำเร็จ
คุณยายก็พ้นอันตรายได้นะคะ ค่ะ
แล้วก็เนี่ยกู้ภัยก็มาจับงูออกไปโดยละม่อม
อยากให้คุณตาลองยกคุณยายใหม่อีกรอบหนึ่ง

แต่คุณตาคิดเร็วนะช่วงนั้นถ้าจับงูอันตรายแน่เลยจับยายดีกว่าจับยาย

หอบตุ่มได้อะตุ่มตู้ยงตู้เย็นยกได้หมดแหละ ใช่ยกได้หมด
คุณยายเองก็เดินไม่ค่อยสะดวกด้วยไม่ค่อยสบาย นะครับก็ปลอดภัยนะฮะ